มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

นี่ครับของดีทีเด็ดของเราในวันนี้

เขาเรียกว่าตุงข้าวเปลือกนะครับ
เป็นของดีทีเด็ดของคนล้านนานะครับ

มาถักทอเข้ากับเส้นได้อย่างสวยงามนะฮะ
เป็นงานหัตถศิลป์นะครับที่หาดูได้ยากมากๆ

เชื่อกันว่าช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย
หรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมาให้โดนตัวอีกด้วย
ซึ่งทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ที่นี่นะฮะ

เพราะเขาสะสมตุงข้าวเปลือกจากมือเขาเอง

จนเรียกได้เป็นวิมานแม่โพศพแห่งเดียวในประเทศไทยฮะ
ถูกต้องครับแต่ที่เด็ดสุดกว่านั้นนะครับ

ว่าเขาเป็นร่างทรงของพระแม่โพศพพระแม่รัศมี

เรื่องราวจะเป็นยังไงไปมูพร้อมกันครับ
กับคุณพุทธสิริมงคลมหาวิมุตติธรรมครับ

เชิญครับสวัสดีครับ ครับ

ปี ครับถ้างั้นอยากให้คุณตุงบอกชื่อจริงนามสกุลจริงก่อนได้ไหมฮะ
ชื่อจริงสกุลจริงดั้งเดิมเขานะชื่อพนมคำมี
พนมคำมีปัจจุบันเป็น นายพุทธสิริมงคล
นายพุทธสิริมงคลนามสกุล มหาวิมุตติธรรม
นามสกุลมหาวิมุตติธรรมครับ นี่คือหลวงตามหาบัวตั้ง

จังหวัดแพร่ครับ ทำอาชีพอะไรครับ
เป็นครูจ้างสอน เป็นครูจ้างสอน
แต่ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นรายการว่าคุณเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากทำตุง

คุณยังเป็นร่างทรงของพระแม่โพศพ

ครับ ผม ถูกไหม ฮะอ้าวโอเคเดี๋ยวมาคุยครับ
แสดงว่าถ้าอย่างนั้น เราคิดถึงพระแม่โพศพ
ครับ เราจะต้องคิดถึงท้องไร่ท้อง นา แสดงว่า คุ้นเคยกับท้องไร่ท้องนาดี ท้องนา ครับผม อ๋อเพราะว่า
เป็นชาวนามาแต่ตั้งแต่เกิดครับนะพ่อแม่มีอาชีพทำนาเราก็ต้องผูกพันกับท้องไร่ท้องนาตลอดทำนาแต่เล็กจนโตทุกวันนี้ยังทำอยู่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้ยิน
มาตลอดคือการทำขวัญข้าว

คือเวลาเราจะปลูกข้าว
เราก็ต้องการให้ข้าวมีชีวิตชีวาดีขึ้นนะครับนะ
ไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนข้าวครับนะ
เราก็อยากให้ข้าวเจริญงอกงามได้ผลผลิตเยอะ

ที่ทำให้คุณตุงเนี่ยรู้สึกผูกพันกับต้นข้าวกับข้าวกับพระแม่โพศพมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับเพราะว่าข้าวคือชีวิตของเรา

คนไทยกับข้าวผูกพันมาแต่โบราณแล้วครับนะ

เราจะมาดูของคุณตุงที่นำมาในวันนี้นะครับ
เขาบอกนี่คือตุงข้าวเปลือก
คืออะไรฮะเนี่ยผมดูอยู่ข้างหน้าเนี่ย

การมีกินต้องกินข้าวใช่ป่ะครับ
การมีใช้ใช้เงินนะครับ

ตัวนี้คือตุงตุงผ้ายังกระทั่งเนื้อ
ครับนะ ครับชื่อตุง คืออันนี้เหมือนเหมือนชื่อคุณนี่คือตุง

ที่เราตามวัดใช่ป่ะครับทำมาจากฝ้าใช่ป่ะครับ

แล้วใส่เหรียญพระหรือว่าใส่เหรียญตังไปด้วย

เชื่อว่าถ้ามีแล้วจะไม่อดอยาก
ข้าวก็มีกินเงินก็มีใช้

แต่ตุของเราจะเป็นเส้นได้ครับนะ

อันนี้ซื้อเป็นได้วิทยาศาสตร์เพราะสมัยก่อนจะ
ใช้ฝ้ายย้อมสี ครับนะ ฮะ
สมัยปัจจุบันนี้เราจะใช้ด้านวิทยาศาสตร์

สีสันสวยงดงาม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะต้องเอาสาวบริสุทธิ์มาทอ

สุดที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมานั่งทอให้เป็นฝ้ายถูกต้องไหมฮะ

หายไปแล้วครับหายไปแล้วจากล้านนาไทย
เป็นหลายร้อยปี ครับหายไปเลยนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นของการทำตุงข้าวเปลือกเนี่ย
เกิดจากสมัยเด็กคุณไปเจออะไรคุณถึงว่า
ก็เลยพอดีเงินย่าม ประมาณเกือบยี่สิบปีครับสมัยนั้น นานหรือยัง ยี่สิบปีตอนคุณยังเด็กอยู่

ก็เลยว่าพระดงเอาให้ดูครับนะว่าตุงดอกข้าวนะ ตุงข้าวเปลือกนะ
เราก็เอ๊ะลองหาลองหัดทำซิ

ให้ลอง ทำดู สัก วันหนึ่งจะเป็นของคุณคุณจะเป็น เจ้าของ เราเป็น เจ้าของลองทำ ดูซิสักวันเป็น เจ้าของแล้วนะคุณต้องทำนะต้องต้องทำตัวนี้ให้ได้
เป็นเจ้าของนี่คือไม่มีใครทำนอกจากคุณเหรอ?
ถ้าปัจจุบันนี้นะครับไม่มีครับนะ
มีคุณคนเดียว คุณ เป็นเจ้าของคนเดียวครับที่ ใช้ได้
ครับที่ได้ที่ใช้ได้วิทยาศาสตร์นี้นะครับ
แล้วสงสัยไหมว่าทำไมพระ ธุดงค์ ท่านถึงได้บอกว่า เนี่ยต่อไปจะเป็นของคุณแล้วก็ ให้ทำอันนี้ซะสงสัยไหม เขาถึงพูดอย่างนั้น
ก็สงสัยอยู่ครับว่าเพราะอะไรจึงเป็นของเราครับนะ
ก็เลยลองฝึกทำดูตอนแรกก็ยังไม่ยังไม่อยากทำมันทำยากกว่าจะเอาข้าวแต่เนี้ยมาถักใช่ไหมครับ

ตุงข้าวเปลือก ซึ่งตุงข้าวเปลือกเนี่ย ถือว่าเป็นเครื่องสักการะสูงสุดอย่างหนึ่งเลยใช่ไหม ครับผม

ใช้นำขบวนขอตานเข้าวัด นึกอย่างครับ
เวลามีงานประเพณีทางวัดก็จะใช้ตุงข้าวเปลือกนะครับนะทำเป็นช่อและให้ผู้หญิงถือเข้าวัดอันดับแรกเลย

ก็คืออันนี้แหละถูกต้องไหมฮะปกติเราอาจจะต้องมีการยกดอกไม้ดอกดอกไม้เงินดอกไม้ ทอง ครับผมใช่

ถ้าสมมุติชาวล้านนาจริงแล้วเขาจะเริ่มจากตุงข้าวเปลือก

เขามีความเชื่อเกี่ยวกับตุงข้าวเปลือกว่ายังไงบ้างฮะ
เชื่อว่าถ้าเข้าถ้าเข้าในวัดแล้วก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ให้วัดนั้น
ณวันนี้ เมืองเหนือของเราทั้งหมด มีการทำตุงข้าวเปลือกเหลืออยู่บ้างไหมฮะ

เพราะคุณบอกว่าจุดเริ่มต้นที่คุณทำมาจากพระทุดงองค์นั้นเมื่อยี่สิบปีที่

จำได้ไหมฮะว่าพระทุดงองค์นั้นเขาพูดอะไรกับคุณบ้าง
ก็พูดว่ามีร่างมีองค์นะครับนะในในองค์มีแม่พระศพอยู่ด้วย
เลยว่าอยากจะให้คุณตุงทำให้
ระแม่โพสพก็อยากมาอยู่กับเราด้วยนะครับ
คุณตุงคุณใช้เวลาทำนานไหมครับกว่าจะได้อย่างนี้ออกมาหนึ่งอัน
อันนี้ถ้าอยู่ในป่าห้านาที
ห้านาที ถ้า ถ้า สมาธิถ้าถ้าถ้าสมาธิดีๆครับนะห้านาทีเองเหรอ คุณพูดเป็นเล่น ไปได้
ถ้าเกิดไม่มีสมาธิ ก็ประมาณสิบกว่านาที ต้องอยู่คนเดียวนะครับ
คือที่ผมเห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมในมือผมเนี่ยนะฮะ
เป็นเหมือนข้าวเปลือกซึ่งเอามาต่อทอดกันนะครับ
แล้วก็จะเป็นมัดเอาไว้ด้วยเชือกเหมือนหรือได้เนี่ย

แล้วก็เหมือนกับเอามาเรียงร้อยกันนะครับ
แล้วก็มีเหรียญอยู่ข้างในอ่าเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้คุณผู้ชมดูดิ
ต้องใช้สมาธิต้องมีทุ่มเทให้กับสิ่งถ้าเรารักสิ่งนั้น ที่คุณทำ
ที่ได้เพราะอะไรเพราะพระทุดงท่านสอนเหรอ?
แล้วก็อีกอย่างเรารักด้วยทุ่มเทศรัทธาศรัทธากับข้าว
ถึงจะถึงจะ ทำได้ คุณตุงเอาอย่างนี้
จากพระธุดงค์มาคุณบอกสิ่งเหล่านี้
มันได้หายไปแล้วตั้งหลายร้อยปีแล้วครับผม
พระเขาสอนอะไรคุณในการทำมาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ย
ก็จะมีอุปกรณ์การทำครับนะฝึกฝึกการทำก่อนนะครับ
นะก็เล่าให้ฟังว่าความหมายเป็นไงบ้าง
ใช้ใช้เกี่ยวกับอะไรนะครับนะ อะมันใช้เกี่ยวกับอะไรบ้างตอนนี้
ก็ใช้เป็นเครื่องสักการะชั้นสูงสุด นะครับนะ อืม
เก็บไว้เพื่อกันสิ่งชั่วร้ายเป็นของขลังอย่างหนึ่ง
อย่างกับเป็นพวกพระเป็นอะไรที่เรามีตะกรุดอะไรครับนะอย่างเงี้ย
เป็นอาวุธอย่างหนึ่ง ครับเป็นอาวุธอย่างหนึ่ง จริงเหรอ
มาต่อต่อต่อกันเนี่ย ครับผม

ได้ด้วยครับข้าวสารผียังกลัวเลย
ข้าวเปลือกมันแหลมมันคมทิ่มแทงสิ่งชั่วร้าย
คุณเคยทำตุงแล้วเคยมีเหตุการณ์ปฏิหารอะไรเกิดขึ้นไหมฮะ
ก็จู่ก็จะมีบางทีพระแม่จะมาเข้าร่างครับนะ

ท้าย ก่อนนะครับนะ ก็ปะกะประมาณนะครับ ต้องใช้กี่เส้นฮะในการผูก
นะ อ๋อมีความหมายครับเนาะสีแดงหมายถึงโชคลาภทำมาค้าขาย ตุงแห่งความประสบความสำเร็จในชีวิต สี ขาวตุงขจัดอุปสรรคอะไรที่ร้ายก็จะกลายเป็นดีไงครับ ทำไมได้มีหลายสีจังเลยล่ะจ๊ะงั้นต้องให้ผมเลย สีขาวอะ จ๊ะ นอกจาก
ก็จะมีสีสีฟ้า อายุมั่นอายุมั่นขวัญยืนอ๋อสีฟ้า

สีเขียวก็ความอุดมสมบูรณ์

ถ้าสีชมพูก็อำนาจบารมี
นิยมให้ผู้ใหญ่ น้ำเงินก็เป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต สีน้ำเงินสีน้ำเงินอะไร สีเหลือง

ชาติไทยของเรา นี่ก็สามนี่ก็สามสีข้างใน
นอกก็สามสีเหมือนกัน นะครับ เอกลักษณ์ จุดเด่น อะ โอเค อะ
การเลือกชนิดข้าวต้องเลือกชนิดข้าวอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ถ้าใช้ข้าวเหนียวก็จะได้เหนียวแน่น มั่นคง
ความเชื่อของชาวล้านนา ข้าวสองอย่าง และอันนี้อะไร

ระหว่างคุณทำไปแป๊บเดียวเห็นไหมเขาไปถึงขนาดนี้แล้วคุณหนุ่ม

ต้องใช้ต้องหัวอยู่หัวหางอยู่หางนะครับ

ต้องใช้หัวอยู่หัวหางอยู่หางสลับสลับไม่ได้ครับนะ

ทำเป็นเลขสี่ครับนะ ครับเนี่ย ทำเป็นเลขสี่ อันนี้พระพุทธองค์สอนคุณ
ครับสอนครับนะเป็นเลขสี่ต่อไปก็จะมีเอาสองร่องครับนะ
หนึ่งร่องหนึ่ง ต่อไปสองถ้าใส่เป็นร่องแล้วก็จะทำอ้าว
ซ้าย อ่าต่อไปก็มีมีร่องเดิมครับนะแล้วก็ใส่อีกครับนะ
ใส่ร่องเดิม นี่คุณทำเร็วมากเลยนะ ใส่ร่องเดิม ร่องเดิมครับ
แล้วก็ผูกเข้าไปอีก ครับไวเราใจ ในเวลาทำต้องสวดมนต์สวดมนต์
ต้องพุทโธไปด้วยครับนะทำไปด้วยพุทโธธรรมโมสังโฆไปด้วย
มันจะทำให้มีความขลังยิ่งขึ้นทำให้เรามีสมาธิ
ทำให้เรามีสติยิ่งขึ้น อะถ้างั้นในระหว่างนี้เราสองคนอาจจะยังไม่กวน
ผมอยากให้คุณลอง ทำ แล้วลองดูซิว่าพระแม่โพสพจะลงคุณไหม ทำเต็มที่ เลย
พระแม่โพธิ์ศพมีด้วยเหรอ เหรอ มี คุณกัน
เฮ้ย